บุรีนะครับมีผู้ชายวัยสามสิบเจ็ดปีนะฮะ
เขาทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้
ก็นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนะที่บ้านพัก

ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะฆ่าตัวตายหรือว่าจะคิดสั้นอะไร
เพราะเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะบวชอยู่แล้ว
จะบวชทดแทนคุณคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว
เนี่ยฮะแต่มาพบเป็นศพอยู่นะครับ
สพเมืองชนบุรีนะครับไปตรวจสอบ
บ้านพักหลังหนึ่งในตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ในห้องนอนของบ้านเนี่ย
มีผู้ที่เสียชีวิตอยู่ชื่อว่านายสารวุฒิ
ก้านแสงอายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะ
เป็นชาวอำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดนะ
แต่มาทำงานอยู่ที่ชนบุรีนะครับทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง
นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้
คือสภาพของผู้ตายเนี่ย
มีเลือดออกที่ปากเป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วในครัวก็มีเลือดอยู่เยอะเลยนะฮะ
พื้นที่ตรงจุดที่เป็นในครัวแพทย์บอกว่า
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวัน
ก่อนมีคนมาพบศพนะครับอ่าซึ่งพี่ชายนะฮะ
ของนายสารวุฒิยืนยันว่า
ติดใจการเสียชีวิตของน้องชาย
เพราะนายสลาวุฒิกำลังจะบวช
ทดแทนคุณคุณพ่อคุณแม่วันที่สิบหกเมษายนนี้แล้ว
อีกเดือนเดียวจะบวชอยู่แล้ว
ก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะไปบวชที่วัดที่จังหวัดศรีสเกต
เพื่อนเนี่ยช่วยกันห่อเหรียญเอาไว้แล้ว
เอาไว้ให้นาคโปรยทานอะนะฮะ
แต่ว่าทำไมถึงน้องถึงมาตัดสินใจคิดสั้นแบบนี้

การตายครับว่าปกติถ้ากินเหล้าเฉยๆไม่น่าเป็นถึงขนาดนี้ครับเพราะว่าเลือดออกผิดปกติไง แล้วไปดูในครัวเห็น เห็นในครัวนี่เห็นรอยเลือดข้างหลังเลยห้องครัวจะเห็นรอยเลือด ผมก็สงสัยผมติดใจอยู่
อยู่บ้านหลังนี้ได้แค่เดือนเศษอยู่คนเดียวนะฮะ
ตามปกติก็จะเห็นนั่งดื่มเหล้าหรือไม่ก็เบียร์อยู่ที่หน้าบ้าน
ครั้งสุดท้ายที่เห็นก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ
เห็นว่านายสารวุฒิผู้ตายเนี่ยนั่งดื่มเบียร์อยู่กับเพื่อนอีกคนนึงอยู่ที่หน้าบ้าน
เมื่อวันศุกร์นะแล้วก็ไม่เห็นเลย
เสาร์อาทิตย์นี้ไม่เจอ จนวันนี้มาทราบข่าวการเสียชีวิต
ซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาเข้าไปดูศพผู้ตายด้วยนะครับ
ก็เห็นว่านอนอยู่บนที่นอนสภาพห้องกับบริเวณบ้านโดยรอบ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะ อันนี้เพื่อนบ้านเขาสันนิษฐานเองนะ
เขาคิดว่าน่าจะเสียชีวิตเองอะ
ผมเจอเขามากินเหล้าอยู่ตรงนี้ครับกินเบียร์ครับ

วันศุกร์ ผู้หญิงเขาโทรมาเขาเขาไม่ไม่รับสาย
เขาก็เลยมาดูมาดูแล้วเขาเข้าไปในห้อง
พอตำรวจเปิดประตูผมก็ชะโงกหน้าเข้าไปดูมันถูกกลิ่นเหม็นนะเนอะ
ผมก็แงะดูออกมาเลยมีรอยเขานอนอย่างเดียว นอนอยู่

มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะฮะชื่อว่านายอุดมศักดิ์อายุสี่สิบหกนะครับ
เขาบอกว่าเขารู้จักกับผู้ตายมานานแล้วนะ
ก่อนหน้านี้นายสารวุฒิเนี่ยเคยอยู่บ้านติดกับเขา
เคยทำงานที่โรงงานแล้วก็อยู่บ้านข้างกัน
โดยนายสารวุฒิอยู่กับภรรยาสองคนแต่ระยะหลังเลิกกับภรรยาก็เลยแยกมาอยู่บ้านหลังเนี้ย
ที่เกิดเหตุเนี่ยเพิ่งมาเช่าอยู่ตรงนี้นะครับ
เพราะว่าต่างฝ่ายเหมือนกับเขาก็ต่างแยกไปมีแฟนใหม่กันแล้ว
ผู้ตายเองก็ยังคุยกับอดีตภรรยาอยู่นะ
ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องผู้ตายบ่นให้ฟังว่า
ถูกแฟนใหม่ของอดีตภรรยาขู่ทำร้าย
ว่าถ้าเลิกกันแล้วแล้วยังติดต่อกันอยู่เนี่ยจะทำร้ายอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ส่วนการเสียชีวิตในครั้งนี้นายอุดมศักดิ์บอกว่า
ถ้าส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาคิดว่าไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
เพราะว่าผู้ตายกำลังจะบวชอยู่แล้ว
กินไม่เยอะตั้งแต่ที่รู้จักกันมาเขาก็ไม่เคยเห็นเขากินเยอะนะแต่กับเพื่อนฝูงนี่เขาไปออกไปกินข้างนอกผมไม่รู้ก็มีเคยเรื่องเรื่องเมียเขาไงฮะ
ทำร้ายเงี้ยเรากลัวเพราะเขาเคยขู่ แต่เขาที่เขาเล่าให้ผมฟังนะ ก็มีแค่เนี้ย พี่คิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่เขาจะฆ่าตัวตาย มันเป็นไปไม่ได้นะ เพราะที่ผมรู้จัก
มาเขาไม่เขาไม่มีกิริยาว่าจะทำร้ายตัวเอง แล้วตอนนี้เขาคือว่าเขาก็จะบวชแล้วก็มี
เรื่องว่าเออเขามีผู้หญิงเข้ามาคุยกันอยู่ตอนเนี้ย พี่ชายเขาน้องสาวเขาอะไรเงี้ยญาติญาติอะ ทีแรก
เขาก็ ว่าไม่ยอมไปมาแต่เมื่อเช้าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายอมแต่ทาง ตำรวจทางโรงพยาบาลเขา ไม่ได้เขาบอกเขาต้องพิสูจน์
เพราะมันเลือดมันออกปากออกจมูก ตาเตอออกมาเลยหูเหอออกมาเลยเขาบอก
ตอนนี้ศพของนายสลาวุฒิอยู่ระหว่างการชนะสูตรนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
เดี๋ยวผลการชนสูตรออกมาก็น่าจะรู้สาเหตุแล้วล่ะนะครับ
ว่าตกลงแล้วสภาพของการเสียชีวิตเนี่ยมันจะเกิดจากอะไร